เอาละครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเลย

ไปตรวจสอบศูนย์ดูแลสุนัขที่ทางเพจดังกล่าวรับผิดชอบนะครับ
ไปเจออะไรบ้างฮะลองดูครับ
นี่คือศูนย์พักพิงสุนัขที่อยู่ที่หมู่หกตะบนบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่เพจช่วยเหลือสุนัขป่วยดังกล่าวเนี่ยเปิดไว้นะฮะ
พบว่ามีสุนัขไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็แล้วกันนะครับ
คนงานดูแลสุนัขมีประมาณ สี่ถึงห้า คน

พาสุนัขไปหาหมอตามนัดให้ข้าวให้ยา

เพราะว่าดูแลสุนัขเพียงอย่างเดียวครับ
ข้าวให้ยาเสร็จใช่ไหมแล้วก็ ทำความสะอาดกรงเก็บขี้เก็บขี้ล้างเยี่ยว

มีไปโรงพยาบาลตามนัดทุกวันฮะ
แล้วเกี่ยวกับยอดเงินบริจาคอะไรอย่างนี้พี่รู้เรื่องไหมครับ อันนี้ผมไม่สามารถตอบให้ได้ครับผมนะเพราะว่าผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งฮะ คุณวรพรครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาหรูหราหมาเห่า นะฮะ
บางคนก็บอกว่าสงสารสุนัขจังเลยนะครับบางคนก็บอกว่า หากินกับสุนัขซึ่งอันนี้นะครับต้องรอการ
พิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าเจ้าของเพจเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าที่เขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยมันจริงแบบนั้นไหมนะครับ หรือว่าเอาเงินไปใช้ทำอะไรใช่ อ่าคือ

เพราะว่าอันนี้เป็นเงินบริจาคเป็นเงินบริจาค
จากความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือสุนัข
ก็จะได้ทำให้คนที่บริจาคเนี่ย

แล้วก็เจ้าตัวก็จะได้โปร่งใสด้วยนะคะ